เจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีแล้วนะครับถอนหายใจนิดหนึ่ง
เพราะว่าช่วงนี้มีแต่เรื่องของการโชว์อวัยวะเพศนะเนาะ

แล้วก็พอมาโชว์หน้าโรงเรียน
ผู้ปกครองก็กลัวว่าเดี๋ยวลูกจะได้รับอันตรายอะไรหรือเปล่า
โชว์ผ่านทางโลกโซเชียล
สองเรื่องที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเป็นเรื่องติดกันนี้เลยนะครับ
มาดูเรื่องของการที่มีคนโรคจิตมาโชว์อวัยวะเพศที่
หน้าโรงเรียนดังแห่งหนึ่งย่านเกษตรนวมินทร์ก็สื่อ
ก็คือโรงเรียนสตรีวิทยาสองกันก่อนนะคะ
ตำรวจเขาก็ไปเตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดหาตัวคนร้าย
เพราะว่าจุดนี้มีการแจ้งเข้ามา
จุดนี้ก็คือเส้นถนนเกษตรนวมิน
เป็นจุดที่คำว่าเปลี่ยวอาจจะไม่เปลี่ยว
เกี่ยวกับเรื่องของแสงไฟหรือว่าอะไรนะคะ
แต่คำว่าเปลี่ยวคือจุดนั้นใครเขาก็วิ่งเร็ว
ขับรถเร็วมากไม่มีใครสนใจสิ่งที่อยู่ข้างทาง
เพราะว่ามันเป็นเส้นตรงแบบนี้ทำให้เด็กนักเรียน
บางคนที่เดินผ่านไปผ่านมานี่อาจจะเป็นจุดเล็กของถนนเท่านั้นเอง
แล้วก็ต้องมาขึ้นรถประจำทางกันตรงนี้นะตรงป้ายรถเมย์เนี่ยนะฮะ

เวลาช่วงที่นักเรียนยังไม่เลิกเรียนเนี่ยนะคะ
มีการแจ้งจากผู้ปกครองบอกว่ามีลูกสาวของตัวเอง
แล้วก็คนอื่นซึ่งเป็นนักเรียนของโรงเรียนสตรีวิทยาสองหลายคน
บอกว่าเคยเห็นผู้ชายมักจะมายืนโชว์อวัยวะ
ให้นักเรียนหญิงดูตามป้ายรถเมย์
และอีกหนึ่งจุดก็คือบนสะพานลอย
ทีมข่าวก็เลยไปสังเกตการณ์นะคะ

พบว่าจุดเกิดเหตุไม่ค่อยมีประชาชนพลุกพลาดเท่าไหร่นัก
มีเพียงนักเรียนทยอยเดินขึ้นสะพานลอย
บางคนก็รอรถตามป้ายรถเมย์
แล้วก็มีรถยนต์ของผู้ปกครองบางคันเท่านั้น
มารอรับบุตรหลานอยู่บริเวณริมถนน
แต่ถ้าเป็นช่วงเลิกเรียนจริงนะ
ประมาณบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นไปจนถึงห้าโมงเย็นพลุกพลาด
แต่ถ้าช่วงก่อนนั้นบ่ายโมงถึงบ่ายสองไม่ค่อยพลุกพลาดเท่าไหร่นะคะ
บนสะพานลอยจุดนี้ที่ข้ามจุดนี้นะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้
มีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการนำตู้จุดตรวจ
ของกรุงเทพมหานครว่าติดไว้เหมือนกัน
แต่ว่าอยู่ในลักษณะที่เหมือนไม่เคยถูกใช้งานเลย
มีตู้แต่ว่าไม่มีใครมาตรวจมีเอาใบอะไรมาหย่อนอะไรเนี่ยไม่มี

ก็พบว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบของกองบังคับการปราบราม
และตัวแทนผู้ปกครองลงพื้นที่ด้วย
ก็เลยเข้าไปพูดคุยก่อนที่จะแยกย้ายไปเฝ้ารอชายโรคจิตที่มาก่อเหตุ
มีเฝ้ารอกันสามคนแล้วนะมีทีมข่าวเรา
มีตำรวจนอกเครื่องแบบกองปราบแล้วก็มีตัวแทนจากผู้ปกครอง
ไปสามชั่วโมงค่ะยังไม่มีท่าทีว่าจะพบชายโรคจิต

ก็เลยไปสอบถามจากนักเรียนถึงกรณีที่เกิดขึ้นนะคะ
เขาก็เปิดเผยบอกว่าทราบเหมือนกันว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริง
เมื่อวานที่ผ่านมาหลังเลิกเรียนประมาณสี่โมงเย็น
ขณะที่เพื่อนของเธอนั่งอยู่ที่ป้ายรถเมย์
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นเหมือนกัน
แต่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวให้เธอให้นักเรียนเล่าให้ฟังกันหน่อยค่ะ
ก็เมื่อวานตอนลงสะพานมาก็มีผู้ชายสองคนเดินตาม แล้วเพื่อนหนูก็มานั่งที่ป้ายรถเมล์แล้วสักพักก็มีผู้ชายสองคนอยู่ๆก็เปิดกางเกง แล้วก็โชว์ให้เพื่อนหนูดู แล้วเพื่อนหนูก็ร้องไห้ แล้วก็โทรหาแม่ให้แม่มารับแล้วสัก
ก็ขึ้นรถเลย ชายที่เห็นนี่คือผู้สื่อข่าวเรานะ นี่เป็นผู้สื่อข่าวเรานะ

นั่นแหละค่ะก็มีเหมือนกันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง
ด้านนายกิติยิ่งสิริประธานเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนสตรีวิทยาสองเปิดเผยบอกว่าได้ประสานตำรวจนครบาลโคครามและโชคชัยให้มาตรวจตราให้หน่อย
ขณะที่โรงเรียนก็ส่งอาจารย์ประจำจุด
มาประจำจุดในช่วงเวลาเลิกเรียนเหมือนกัน
แต่ว่าก็ยังไม่พบว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น
โดยคนที่มาก่อเหตุ

บอกว่าเป็นผู้ชายรูปร่างสูงขาวแต่งตัวดี
จะขับรถยนต์ไม่ทราบเลขทะเบียนมาจอด

จอดก่อนแล้วก็เดินไปโชว์อวัยวะเพศตามจุดต่าง
ขณะที่ตำรวจกองปราบนะคะที่ลงพื้นที่ระบุว่าเบื้อง
ต้นจะประสานขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดจากกรทม.

เพื่อดำเนินการทางกฎหมายต่อไปค่ะ